ปิดท้ายกันดีกว่ามาเรื่องราวดราม่าของแมวเหมียวตัวหนึ่ง
เขาจะดราม่าไปในแนวทางไหนติดตามกันเลยค่ะ

หรือเปล่าขาดความอบอุ่นหรือเปล่า

ไม่เอาไม่เอา

กำลังเล่นบทดราม่าที่ใหญ่มาก
เจ้าของจะแงะยังไงก็เอาไม่ออกนะคะ
ร้องครวนครางอ้อนวอนขอ

ไม่อยากอาบน้ำ ลักกี้เออเนี่ย ชื่ออะไรนะลักกี้

ในห้องน้ำไม่ไม่เอาไม่เอามันใหญ่มากติดหนึบ
นึกว่าเป็นโคอาล่า เหมือนโคอาล่าเกาะแม่นะคะเออเหมือนเหมือน
ไม่ว่าเจ้าของพยายามยังไงเนี่ยก็ไม่ยอมปล่อยกรงเล็บค่ะ
เล่นเอาชาวเน็ตถึงกับขำในความพยายาม
แล้วก็ความน่ารักของเจ้าลักกี้ที่ก็อ้อนเหมือนเด็ก
เกาะเหมือนหมีโคอาล่าแล้วก็เล่นใหญ่เหมือนรัชดาลัยเธียเตอร์นะคะ
แม้ในคลิปนี้จะไม่เห็นลักกี้ถูกอาบน้ำ
แต่ว่างานนี้ยังไงก็ไม่น่ารอดนะจ๊ะลักกี้

เสียงข้างในคอนโทรมาบอกนะว่ารู้แล้วทำไมชื่อลักกี้
ทำไมคะเจ้าของน่ารักข้างในก็อยากจะลักกี้บ้าง
น้ำมันอาจจะน่ากลัวมากสำหรับน้องเหมียวใช่ไหม
แต่หลังคือเราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าแมวกลัวน้ำใช่ไหมคุณ
เขาก็จะอาบน้ำตัวเองด้วยการแบบเลียอุ้งเท้าแล้วก็เอามาถูหน้า

ถ้าไม่อาบน้ำก็คือนอนหงายอยู่ในอ่างลอยน้ำ

แล้วเขาชินเขาชอบน้ำอุ่นเขารู้สึกสบายกับการอาบน้ำ
แต่ถ้าเขาเพิ่งจะอยู่ดีจับเขามาอาบ

ใช่ ค่ะ น่ารัก
รัก คิ้วๆมา อืม เออ ชอบเห็นเวลา สัตว์ขนฟูๆโดนแบบอาบน้ำอะ
หมาบ้านที่ฉัน แล้วจะรีบกลายเป็นตัวเล็กนิดเดียว

ตัวเล็กไปเลยนะ น่าเกลียดมาก
อยู่ที่ขนลูกขนฟูลูกขนเอออะไรอะไร